คุณผู้ชมครับขณะนี้ชาวญี่ปุ่นกำลังรับมือกับผลกระทบที่เกิดจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดเจ็ด ในเกาะฮอกไกโดนะครับ
ทำให้ตอนนี้พวกเขาต้องประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำแล้วก็อาหาร
ขณะที่ทีมกู้ภัยยังคงเร่งเดินหน้าปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหาย ยี่สิบหก คน
ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้พุ่งสูงถึง สิบแปด ศพแล้วนะครับ

นี่คือภาพการปฏิบัติงานอย่างขมักเขม้นของทีมกู้ภัยญี่ปุ่น ที่กำลังลงพื้นที่ในเมืองอาซึมะ
ใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวระดับ หกจุดเจ็ด ในเกาะฮอกไกโดทางตอนเหนือของญี่ปุ่น
ที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างต่อตึกอาคารและท้องถนน ทั้งยังทำให้เกิดดินโคลนถล่มและเกิดอาฟเตอร์ช็อกตามมารวมมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง
โดยขนาดนี้ทีมกู้ภัยพร้อมด้วยสุนัขดมกลิ่นกำลังลงพื้นที่ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายแข่งกับเวลา
โดยการใช้รถและอุปกรณ์ขุดเจาะค้นหาตามซากตึกอาคารและซากความเสียหายดินโคลนถล่ม
เพราะสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้คือการค้นหาผู้สูญหายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ สองหมื่นสองพัน คน
ซึ่งรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ตำรวจ กองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่น
และยามฝั่ง พร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ เจ็ดสิบห้า ลำ
ออกปฏิบัติการกู้ภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในจุดที่ได้รับความเสียหาย
ขณะที่โรงไฟฟ้ากำลังการผลิตสูงโทมาโทอาซึมะ
ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานขนาดใหญ่ของเมืองอาซึมะ
ก็ได้รับผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนของเหตุแผ่นดินไหว
และคาดว่าต้องใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์กว่าจะซ่อมแซมความเสียหาย
จนสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ตามปกติ
โดยระหว่างนี้บริษัทเจ้าของโรงไฟฟ้าโทมาโทอาซึมะ
ได้เดินเครื่องจ่ายกระแสไฟฟ้าในโรงไฟฟ้ากำลังการผลิตต่ำถึงกลาง สาม แห่ง
ตลอดจนหันมาใช้โรงไฟฟ้าพลังน้ำแทนไปก่อน
ล่าสุดมีรายงานว่าบ้านเรือนหลายล้านหลังคาเรือน
สามารถใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติแล้ว
ส่วนระบบขนส่งมวลชนอย่างรถไฟฟ้าชินคันเซ็น
รถไฟใต้ดินและรถรางก็กลับมาให้บริการได้ตามปกติเช่นกัน
เหลือเพียงแค่รถไฟข้ามเมืองและรถโดยสารวิ่งในเมืองที่ยังคงหยุดให้บริการ
ถึงแม้สถานการณ์ฟื้นฟูความเสียหายแผ่นดินไหวจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ
แต่ยังคงมีประชาชนจำนวนมากกำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม
ทำให้พวกเขาต้องรอรับอาหารที่ส่งมาจากเมืองอื่นๆแทน
ขณะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าบางแห่งได้จำหน่ายน้ำดื่ม ไฟฉาย และบะหมี่สำเร็จรูปจนหมดชั้นวางสินค้าแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเติมสินค้าเพื่อวางจำหน่ายได้อีกเมื่อไหร่
และสิ่งที่น่าเป็นกังวลนอกจากการเร่งค้นหาผู้สูญหาย คือสภาพอากาศที่ยังคงแปรปรวน
เพราะหลังจากนี้เกาะฮอกไกโดจะยังต้องรับมือกับพายุฝนที่คาดว่าจะตกอีกครั้งในวันศุกร์นี้
ซึ่งนี่ก็ทำให้รัฐบาลประกาศเตือนให้ประชาชน ตื่นตัวและเฝ้าระวังเหตุแผ่นดินไหวและดินโคลนถล่ม
ที่อาจเกิดตามมาอีกครั้งในสัปดาห์หน้า
ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน